คุณผู้ชมคะเป็นทริปสายบุญเวลาฟังแบบนี้แล้วเราอยากสนับสนุนนะ
ทริปสายบุญสร้างห้องน้ำให้วัดต่างๆนานาเตาเผาขยะบ้าง
ฟังแล้วมันก็ดูอยากจะร่วมทริปด้วยอะแล้วถ้าทริปนี้นะคะค่ะ
ไปสร้างความเดือดร้อนระหว่างทางก่อนจะไปทำบุญล่ะ
เพราะมีเนี่ยชาวบ้านเขาโพสต์ภาพบอกว่าทริปสายบุญสายหนึ่ง
ทั้งที่ประกาศไว้แล้วว่าจะทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ปรากฏไปชนรถของชาวบ้านที่สัญจรไปมาแถมหนีไปด้วยค่ะ
โอ้โห มอเตอร์ไซค์เยอะ มา รถมอเตอร์ไซ
อเตอร์ไซคันที่คุณผู้ชมเห็นว่าล้มไปเมื่อสักครู่
ทั้งคนขี่คนซ้อนกระเด็นออกไปเนี่ยมอเตอร์ไซค์ถลายออกไปบนพื้นถนน
ในระหว่างที่ในภาพก็จะเห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์อีกเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเขามากันเป็นแก๊งเป็นแก๊งสายบุญค่ะ
แล้วไปชนมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน มอเตอร์ไซค์ที่ล้มนั้นเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งสายบุญนี้นะคุณผู้ชม
เพียงแต่เป็นผู้ที่ใช้รถใช้ถนนผ่านมาเท่านั้นในทางนี้
ตรงบริเวณนี้คือบริเวณโค้งหนองบัวค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
กลุ่มแก๊งนี้ค่ะเป็นรถแก๊งจักรยานยนต์สายบุญ
โพสต์ก่อนหน้านี้ ซึ่งเขาเรียกทริปนี้ว่าเป็นทริปส้มโอภูทร
รวมตัวกันเดินทางไปทำบุญจะไปทำอะไร
สร้างห้องน้ำสร้างเตาเผาขยะไฟสองทาง
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีค่ะ
ฟังแล้วมันก็ดูดีจังเลยเนอะเวลาแบบนี้
ซึ่งการนัดรวมตัวกันเขานัดกันที่ปั๊มน้ำมันหลายแห่ง

แถมเขายังมีการโพสต์ประกาศไว้ด้วย
ไปดูโพสต์ประกาศหน่อยเราอ่านแล้วเราก็โอ้ดีจังเลยเนาะ
เขาบอกว่าจะงดใช้ความเร็วจะห้ามฝ่าไฟแดง
และรถแต่ละคันต้องถูกต้องตามกฎหมาย
ย้ำว่าขับขี่เป็นขบวนเข้าด่านได้เลย
เจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายห้ามหลบหนีห้ามย้อนสอน
จอดหน้าด่านขี่เข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ฟังแล้วก็ดีนะเขาก็ดูปฏิบัติตามกฎจราจร
อ้าวแต่กลายเป็นว่ามีชาวบ้านค่ะ

เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเลย
แล้วเขาเอาเรื่องราวไปโพสต์ผ่านเพจในกลุ่มมอเตอร์ไซค์บอกว่า
แก๊งกลุ่มนี้ที่บอกว่าเป็นสายบุญขี่เบิ้ลท่อเสียงดัง
ตั้งแต่เช้ามืดใช้ความเร็วบนท้องถนน
สร้างความหวัดเสียวให้กับคนที่สัญจรไปมา
มีนอนขับบนเบาะรถจักรยานยนต์ด้วย

เพราะว่าอันนี้เป็นชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกแบบนี้มานะ

อ่านตามที่เขาแจ้งมาเลยนะคะที่เขาโพสต์เอาไว้อยู่ในกลุ่ม
และยังบอกว่าขี่รถแข่งกันด้วย
ฝ่าด่านตรวจของเจ้าหน้าที่แบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
แต่มันดูตรงข้ามกับที่เขาโพสต์ทั้งหมดเลยนะเนี่ย อันตรายมากค่ะ
เขาเข้าใจกันหรือเปล่าเนี่ยว่าที่เขาโพสต์ไปคือให้คนในแก๊งเนี่ยคือทำแบบเดียวกันหรือเปล่า

คือมันเกิดเหตุตอนเจ็ดโมงเช้านี่แหละ
เพราะว่าแก๊งสายบุญนี้ขี่ไปชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านคนหนึ่งค่ะได้รับบาดเจ็บ
แล้วหลังจากนั้นเหมือนเขาพยายามจะมาช่วย
ช่วยกันนำรถเนี่ยขึ้นรถตู้
เอ้าแล้วไปไหนต่อเขาหนีไปเลยค่ะ

ผู้สื่อข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ค่ะไปเจอกับแฟนหนุ่มของคนเจ็บ
โดยคนเจ็บเป็นผู้หญิงนะเป็นคนซ้อนท้ายมา
โดยฝ่ายชายเนี่ยชื่อนายนาวินค่ะอายุสิบเจ็ดปี
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวแล้วชี้ให้ดูบริเวณด้านท้ายรถแบบนี้
แล้วก็ตรงล้อรถได้รับความเสียหายนะคะ
แล้วให้ข้อมูลว่าคนเจ็บคือแฟนสาวผมเอง
อายุสิบหกปีกำลังขี่รถจะไปทำธุระกัน
ระหว่างทางไปเจอกลุ่มทริปสายแว้นบุญ
ขี่รถมาพุ่งชนท้ายสรุปเลยได้รับบาดเจ็บนะคะ
โดยกลุ่มก่อเหตุดังกล่าวเนี่ยเหมือนพยายามจะช่วย
ช่วยยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถตู้แต่กลายเป็นว่าหายไปเลย
แล้วยังหันมาบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะกลับมาเคลียร์
โดยไม่ได้สนใจเลยว่าแฟนสาวของผมจะเป็นยังไง
อยากให้เลิกเลยเลิกจัดกิจกรรมนี้ไปเลยดีกว่า
เพราะมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านค่ะ
เลิกกันได้แล้วครับไอ้วิ่งทิพย์แบบนี้ อืม อยากแล้วก็อยากให้ออกมารับผิดชอบ
หลายเรื่องด้วย อืม ครับผมแค่นี้ครับ คือทำให้คนอื่นเดือดร้อน ใช่ครับ ใช่ไหมคือเราขับไปมา
เราแล้วก็รีบไปใช่ครับแล้วเจ้าคนที่ชน
ไปไหนอะพี่ตอนนี้ หนีไปแล้ว ยกขึ้นรถไปแล้วครับ ใช่ครับ เอารถตู้มาแล้วก็ยกรถเครื่องขึ้นไปแล้วก็ขับไปแล้ว อ้าว แล้วพี่ทำไงอะ เราก็ต้องรอ เราไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนชน อืมเนี่ย

ก็จะให้ทำไงได้เขาก็ต้องมาให้ข้อมูลแบบนี้

แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีรายงานมาแบบนี้นะ
ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นตามเส้นทางที่แก๊งสายบุญขี่ผ่านไปอย่างต่อเนื่อง
แล้วเดี๋ยวคาดว่าในช่วงบ่ายของวันนี้นี่แหละ
ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ของทริปแก๊งนี้
จากกลุ่มต่างทั่วประเทศมากกว่าพันคัน
เขาบอกอย่างน้อยเนี่ยสักประมาณ เจ็ดพัน คันอย่างน้อยนะคะ
วิ่งผ่านเข้ามาภายในตัวเมืองกาญจนบุรีแน่นอน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตรวจสอบรถต้องสงสัยนะ
เรื่องของการพกพาอาวุธมีหรือเปล่า

อาจจะต้องมีการพูดคุยกัน

ตำรวจจราจรที่กาญจนบุรีตรวจสอบดูหน่อยแล้วกัน
ถ้าเกิดว่ามีการเชิญตัวทั้งหมดมาได้

ว่ามีครบไหมมีใบขับขี่ทุกคนหรือเปล่า
จะได้ไม่เดือดร้อนชาวบ้านอีกอะนะคะ ค่ะ